สถานบันเทิงต่างสถานที่ท่องเที่ยวต่างเงียบเหงามาก

นี่คือช้างที่มีคนไปเจอนะคะ
ช่วงบ่ายนะคะเป็นทีมข่าวเองค่ะไปเจอ
เดินอยู่ริมถนนมากันห้าเชือกด้วยกัน
เอ๊ะเดินเรียงรายกันแบบนี้จะไปไหน
พอเข้าไปถามควานช้างบอกว่าทำงานเคย

แต่ตอนนี้ไม่มีนักท่องเที่ยว

โอ้จะเอาช้างขึ้นรถอะไรกลับ

ก็ต้องเดินกลับบ้านแบบนี้นะคะ
รวมแล้วประมาณสิบชีวิตด้วยกัน
แล้วก็มีรถกระบะขับตามท้ายข้าวของ

ป้ายที่เขาเขียนติดอยู่บนหลังช้าง
ตกงานเดินกลับแบบนี้มันสะเทือนใจนะ

มาจากฟาร์มช้างขนาดใหญ่ในตำบลห้วยใหญ่
อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนะคะ

ไกลมากและช้างเนี่ยระหว่างที่เดินเขาก็ต้องหิว

ตามจุดที่มันมีย่าอยู่ข้างทางนี่แหละค่ะ
ควานช้างนะคะนางสาวนภาลัยหมายงามค่ะ
เธอบอกเธอพาครอบครัวและญาติรวมห้าครอบครัว
มาทำงานที่ฟาร์มช้างที่บางละมุงห้าปี

มารับจ้างพานักท่องเที่ยวเดินชมธรรมชาติ
นะคะได้ค่าจ้างก็ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน
รวมทั้งค่าทิพย์ก็ได้เงินเดือนมาเลี้ยงดูครอบครัวเป็นอย่างดี
แต่พอโควิดสิบเก้ามันเริ่มมาสองปี

หายแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
ฟาร์มขาดรายได้ขาดทุน

ก็รอแต่ความหวังรอรอรอแต่ความหวังมันก็ไม่มาสักที

เป็นหนี้เป็นสินถ้าจะไปกู้ยืมเงินมาอีก
มาขนช้างมันก็หมดเยอะค่ะ
แล้วทีนี้ก็ที่บ้านก็ไม่มีย่าไม่มีอะไรให้กินเลยค่ะ

ก็ยังไม่มีงานรองรับอะไร ใด
ก็ยังมืดแปดด้านอยู่ค่ะตอนนี้

ก็มีอาหารให้ช้างด้วยอาหารให้คนด้วยค่ะ
ก็มีให้ค่าน้ำมีน้ำให้อะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็คนไทยไม่ทิ้งกันจริงค่ะ
ขอบคุณคนไทยมากค่ะที่ไม่ทิ้งพวกเรา
เส้นทางกลับบ้านนะคะถามควานช้าง

จากชนบุรีถึงสุรินทร์สองสัปดาห์ค่ะ

แล้วก็ต้องหยุดแวะพักตามจุดต่างด้วยเนี่ยนะคะ

เธอก็เลยปฏิเสธทุกคนเลยนะคะ
แต่ถ้าใครจะใจดีเอาอาหารแนะนำว่าเป็นอาหารนะคะ
ลักษณะผลไม้เป็นน้ำเอามาให้ช้างเขาเนี่ยเธอก็ยินดีนะคะ
และช่วงค่ำเมื่อวานนี้ค่ะเธอบอกว่ามีพลเมืองดีอาสา
บอกว่ามีรถขนาดใหญ่จะเอามาช่วยขนช้างกลับบ้านที่สุรินทร์
เธอก็เดี๋ยวขอคิดก่อนนะคะ
ช่วงสายที่ผ่านมาค่ะทีมข่าวของเราสอบถามไปอีก
ติดต่อกลับไปที่ควานช้างคุณนภาลัยเนี่ยนะคะ
เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากที่เมื่อวานเดินทางออกจากฟาร์มช้าง
ประมาณสิบกิโลก็ต้องหยุดพักเพราะฝนตกหนักมากนะคะ
อกจากนี้ค่ะเธอบอกเธอจะรอรถมารับตามที่พลเมืองดีแจ้งเอาไว้
แต่ว่าก็จนถึงขณะนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อมูลเข้ามาเพิ่มเติมนะคะ
เธอก็ได้แต่รอค่ะแต่บอกอีกว่าก่อนหน้านี้ทางครอบครัวควานช้าง
ตัดสินใจเปิดรับบริจาคเพื่อจะหาเงินมาเป็นค่าใช้จ่าย
ในการเช่ารถเอาช้างกลับบ้านก็มีคนเริ่มบริจาคเข้ามาแล้วนะคะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทไม่ได้เป็นเงินเยอะอะไรนะคะ
และนอกจากนี้ค่ะเธอบอกว่าหลังจากที่มีพลเมืองดี
อาสาบอกว่าเดี๋ยวจะเอารถมาช่วยเธอก็ได้ปิดบัญชีรับบริจาคไปแล้วนะคะ
สรุปแล้วตอนนี้ครอบครัวทั้งคนทั้งช้าง
รออย่างเดียวรอรถจากพลเมืองดี
ที่บอกว่าติดต่อมาว่าเดี๋ยวจะพากลับสุรินทร์เธอรอแค่นั้นค่ะ
เห็นแบบนี้แล้วก็สะท้อนนะคะสงสารเหลือเกินนะคุณผู้ชมค่ะ